เราไปดูกันหน่อยไหมคะก่อนหน้านี้คุณอมรัตน์เนี่ยเคยโพสต์ตามหาบุคคลคนหนึ่ง
บอกว่าคุณณัฐวุฒิใสเกลืออยู่ที่ไหน ค่ะ ล่าสุดออกมาเปิดเผยกับสื่อแล้ว แล้วบอกเลยว่า
ขอยุติบทบาทการทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นเรื่องเป็นราวทีเดียวค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณณัฐวุฒิเนี่ยมีการโพสต์ข้อความที่เป็นปริศนา
คือเอาเรื่องราวของกับเรื่องของเล่าเล่งหูชงเนี่ยคุณผู้ชมหลายคนน่าจะเคยดูนะกระบี่เย้ยยุทธจักร
แล้วโพสต์ในข้อความลักษณะว่าวิการเดียวดายยิ่งเดียวดายเมื่อปรากฏเงาหลังคนผู้หนึ่ง
คนเสเพลผู้ถูกขับจากสำนักเล่งหูชงสุราอุ่นแล้วปีศาจสุราล้อมวงรสสุราซื่อสัตย์
ชาวยุทธบ้างเมาไม้บ้างกู่ก้องถามไถ่ข้าพเจ้าเพียงรอเวลาและเวลาของข้าพเจ้ามาถึงแล้ว
นี่แหละค่ะก็เลยมีคนสงสัยจนกระทั่งล่าสุดในวันนี้คุณณัฐวุฒิออกมาเปิดเผยกับสื่อแล้วค่ะว่า
ประกาศยุติบทบาทการเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยตั้งแต่วันนี้ และบอกว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอีก
มีการไปบอกกล่าวกับผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมมีหลังจากมีข่าวออกมาว่า
เพื่อไทยมีแนวโน้มในการจับมือกับพรรคการเมืองใช้คำว่าบางพรรคจัดตั้งรัฐบาล
ด้วยความเข้าใจเพื่อไทยไม่ได้โกรธเคืองหรือขัดข้องหมองใจ ก็บอกกับผู้ใหญ่ไปแล้ว ว่าถ้าถึงจุดนั้นตัวเองคงอยู่ในพรรคไม่ได้
สิงหาคมที่ผ่านมาก็ติดต่อไปพูดคุยกับคุณเศรษฐามาด้วยแล้วก็บอกไปด้วยว่าคงอยู่ในพรรคหรือในกระบวนการรัฐบาลไม่ได้นะ
ยังบอกกับคุณอุ้งอิงแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนในพรรคมีการติดต่อบอกไปถึงทางด้านของอดีตนายกทักษิณที่เป็นคนที่เคารพรักด้วยรวมถึงคุณยิ่งลักษณ์นะคะ
ผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยยืนยันว่าการโหวตนายกของคุณเศรษฐาน่าจะผ่านแน่ ส่วนการกลับบ้านของคุณทักษิณล่ะ มันเป็นเรื่องเดียวกับการจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า
คุณณัฐวุฒิบอกว่ามันคนละเรื่องกันนะแต่มันมาลงในวันเดียวกันมันก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่พอดี
ไม่เคยเดินออกจากใครในวันที่ใครลำบาก เหตุผลสำคัญของการยุติบทบาทก็มาจากผลของการจับมือกับพรรคสองลุง
แต่ยืนยันไม่ได้เป็นศัตรูค่ะเข้าใจเห็นใจเพื่อไทยค่ะ
ในวิถีการเมืองแบบนี้ ลองฟังเสียงคุณณัฐวุฒิค่ะ ร้ายๆ ใดๆต่อพรรคเพื่อไทย ตัดสินใจด้วยความรักพรรคเพื่อไทย เข้าใจ เห็นใจทุกอย่าง แต่ว่า ผมไปด้วยกับสถานการณ์นี้ไม่ได้ มีพรรค สองสองพรรคที่เคยเกี่ยวข้องกับการรัฐประหาร ร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ อันนี้เป็น เหตุผลเหตุผลหลักเลยไหมคะคุณณัฐวุฒิ ใช่ครับ ครับ ครับเป็นเหตุผลหลักผมไม่สามารถ
ที่จะ เดินทางไปกับ สูตรการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้
ผมไม่มีความรู้สึก ร้ายๆใดๆ ต่อพรรคเพื่อไทยนะครับ
แล้วก็ส่งกำลังใจ ให้คุณเศรษฐา
ให้ทุกคนของพรรคเพื่อไทย ขับเคลื่อนรัฐบาลนี้
แก้ปัญหาของประเทศแล้วก็ทำในสิ่งที่

คือคุณณัฐวุฒิเนี่ย บอกว่าก็คือขอมา ส่งจนถึงสุด ทาง ตัดสินใจด้วยความรักพรรคเพื่อไทย เข้าใจ
แล้วมองว่าเพื่อไทยตอนนี้ก็น่าจะกำลังที่จะโอเค
ก็ไม่เคยออกจากใครในวันที่เขาลำบาก

ขายข้าวแกงที่ร้านเยี่ยมใต้ที่เมืองนนทบุรี
ตัวเองบอกนะคะยืนยันมันเป็นเรื่องของหลักการ